เจาะแจ๊ริมจอ
คุณคะคุณ วันนี้จะพาไปดูดาราสาวเจ้าบทบาทท่านหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ท่านนี้แต่จะพาไปดูก็คือเด็กหญิงปาลินน้องแป้นของแม่เป้ยปานวาดต่างหากล่ะค่ะ
วันนี้เธอรับบทเป็นนางงอนค่ะคุณผู้ชม ไปดูบทบาทของเขากันหน่อยค่ะ
เล่นอะไรลูก มันทำไมอะ
เปิดไม่ได้
เครียดขนาดนี้เลยเหรอมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมลูก ทำไมคะใครล็อกคะ
อ้าวเป็นยังไงล่ะงอนของเล่นมันล็อกแล้วเอาออกไม่ได้ล้มลงนอนแน่นิ่งเอามือประสานกันแบบเนียนๆไปเลยจ้า
แม่แล้วพอพี่ชายน้องโปรดเข้าไปแซวน้องปาลินก็ลุกขึ้นมาหัวเราะเอิ๊กอาร์กเฮฮาร้องเย่
ดูเอาสิคะคุณผู้ชม หลากหลายบทบาทขนาดไหน พอแม่แซวก็งอนก็ป่องล้มปุ๊บลงไปอีก
มันเปิดไม่ได้เหรอคะเฮ้ยมันเปิดไม่ได้ก็งอนนะมันเปิดไม่ได้ใช่ไหมคะทำไมอะใครทำ

โอ้ยตายตายตายตีบทแตกกระจุยขนาดนี้ วงการบันเทิงเตรียมปรบมือต้อนรับดาราสาวคนใหม่
น้องแป้นปาลินศิษย์แม่เป้ยปานวาดได้เลยจ้า